นี้ต้องบอกว่าใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็จะได้ของขวัญปีใหม่เร็วกว่าคนอื่นเขาหน่อยเนาะ
เพราะว่าก็จะได้สามารถกดเงินห้าร้อยบาทที่เป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลได้แล้ว
แต่ทีนี้มันดันมีปัญหาสิคะคุณผู้ชม
บางคนเอาไม่เล่นตามกติกาไม่ยอมต่อคิวแซงคิวกันอีก
บางคนกดเงินไม่ได้ที่ลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
โอ้โหเกือบจะวางมวยกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ารอก่อนนานมีคนแซงคิวเนี่ย

ตำรวจสพลานศักดิ์อุทัยธานีก็ได้รับแจ้งก็ต้องรีบมาละค่ะ

ข้างปั๊มน้ำของปั๊มน้ำมันปตทลานศักดิ์
จนเกิดการทะเลาะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

ไปถึงมีชาวบ้านเยอะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

คือบางคนเขามีบัตรสวัสดิการหลายใบ
บางคนยืนนานแล้วยังไม่ถึงคิวสักที
บางคนไม่รอมันแล้วแซงเลยแล้วกัน
บางคนเอากดเงินไม่ได้อีก
คือแต่ละสถานการณ์มันวุ่นวายจริงนะคะ
คนก็รอนานอารมณ์ก็เริ่มร้อนก็เริ่มทะเลาะกันค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมสถานการณ์ทำหน้าที่จัดระเบียบกดเงิน

โดยเฉพาะผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุบางคนมานั่งรอแต่เช้าไง
ก็ให้สิทธิ์เขาก่อนแล้วกันเนาะก็ให้เขากดก่อน
ส่วนใครที่ถือใบเดียวก็ให้กดก่อนเหมือนกัน

หลังจากที่ตำรวจเข้ามาให้บริการเนี่ยก็ลดความวุ่นวายลงได้เยอะ

ประชาชนเขาก็ดีใจว่าโอ้ยขอบคุณคุณตำรวจ

ครับ จะได้แหมกดกดเสร็จจะได้กลับบ้านกันสักที
นางน้ำพึ่งพงศวรรค์ชาวบ้านที่รอกดเงินบอกว่า

ยังกดไม่ได้สักทีคนเข้าแถวรอนานมาก
บางคนมีบัตรหลายใบหลายคนสงสัยใช่ไหมคะ
ทำไมมีหลายใบได้รับจ้างมากดค่ะ
บางคนถือมาสามสิบสี่สิบใบรับจ้างมากด
ได้ของขวัญห้าร้อยแล้วจ้างเขาเท่าไหร่เนี่ยเสียเงินไปเท่าไหร่นี่
ส่วนบางคนร้ายกว่าไม่เข้าแถวเลยจ้ะลัดไปเลยเนี่ย

รายเข้าใจผิดอีกมากดผิดวัน

บางคนมากดผิดวันพอกดผิดวันเงินมันก็ไม่ออกไงคะ
พอเงินไม่ออกก็เป็นแบบอ้าวตกลงรัฐบาลโกงป่ะเนี่ย

ก็วุ่นวายกันไปใหญ่ค่ะ เพราะเขาไม่รู้ว่ามันต้องกดแบบไหนยังไงกันแน่ เขารับทราบข่าวมานะ เงินมัน เข้า วันนี้ แล้วก็ไอ้นั่นน่ะ สี่สิบอะไรเข้าไว้วันที่สิบไปแล้ว ไม่ได้มีหมด เขต เนี่ยเนี่ยเขายืนยันมาเนี่ยไม่มีหมดเขตเนี่ยพวกคุณเอาข่าวมาก็มั่วมาทะเลาะกันเนี่ย เข้าใจ ไหมเข้าใจ ไหม ไม่มีกำหนดครับ อันนี้ เข้าแล้ว เธอกดไปได้ถึงปีใหม่นู่น เมื่อเช้านี้เยอะไหม เยอะ

นับเป็นเป็นสิบเลยว่ายี่สิบสามสิบเลย ใช่ เรียกว่าเข้าไปเนี่ยนานกว่ากว่ามันจะเสร็จแต่ละใบ

เขาสอบถามรายละเอียดกับธนาคารนะคะ ก็ได้มาชี้แจงรายละเอียดที่ว่าเนี่ยให้ชาวบ้านฟังจนเข้าใจ จนทุกคนสามารถต่อคิวกันได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะ